ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เป็นอุบัติเหตุที่ไกด์รุ่นใหญ่เขาขับรถไป
แล้วก็ไปพลิกคว่ำกลางทางต่างระดับ
ทีนี้พอมีอุบัติเหตุขึ้นกู้ภัยก็จะต้องเข้าไปช่วยนะคะ
แต่หนึ่งในกู้ภัยปรากฏว่าพอเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเป็นพ่อของตัวเอง
ตกใจมากนะคะตกใจตั้งแต่ก่อนเดินทางไป
คือตัวเองไม่รู้ว่าเป็นพ่อของตัวเอง
ตกใจสุดขีดคือเห็นรถอ้าวคุ้นแน่นอนเลยพอเข้าไป
ใช่เลยนะคะแล้วก็เร่งเข้าช่วยเหลือ
สภาพรถเก๋งที่พลิกหงายท้องกลางถนน
บนทางต่างระดับข้างทางรถไฟบ้านป่าแคโยง
ถนนวงแหวนรอบกลางอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
นี้นะคะตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยสารพีจังหวัดเชียงใหม่
พบผู้บาดเจ็บคือนายกฤษณศรีเบนจรัสอายุห้าสิบปี

ตอนนั้นนะคะติดอยู่ที่เบาะคนขับ
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสารพีได้

เขาทราบว่าเห็นรถนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วจากนั้นเสียหลักค่ะพลิกคว่ำหลายตลบ
คาดว่าน่าจะเป็นการหลับในเพราะไม่มีการเบรกเลย
สำหรับกู้ภัยที่เข้าช่วยเหลือนะคะมีหลายคนหนึ่ง
นั้นคือนายทัชชาศรีเบนจรัสนามสกุลเหมือนกันเลยนะคะ
เป็นลูกชายของคนเจ็บซึ่งก็บอกว่า
ทราบว่าผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นพ่อ
ก็หลังจากที่เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุแล้ว
ตอนแรกนี่ก็คือได้รับแจ้งเหตุเฉย

พอไปถึงอ้าวปรากฏเป็นพ่อตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ฟังเสียงกู้ภัยที่เป็นลูกชายของผู้บาดเจ็บค่ะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เพราะว่ามีถุงลมนิรภัยช่วยลดการกระแทกไว้ได้ค่ะ